หลังจากที่อัยการนั้นเลื่อนสั่งฟ้องคดีที่มีการทุจริต
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์รวม ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ
เนื่องจากว่าต้องรอผลการสอบสวนเพิ่มเติมในวันนี้ครับ
ผลจากการพิจารณาอัยการมีความเห็นสั่งฟ้อง
นายสุภาชัย พระธรรมชโยและพวกรวม ห้า คน
กรณีที่มีการทุจริตและรับของโจรติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ พนักงานอัยการ ได้แจ้งให้ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหาที่สอง และผู้ต้องหาที่ห้า ส่ง มาส่งให้พนักงาน
การภายในอายุความ สิบห้า ปี นับแต่วันกระทำความผิด
เพื่อดำเนินการต่อไป
ถ้อยแถลงของเรือโทสมนึกเสียงกล้องโคศกสำนักงานอายการสูงสุด
คณะทำงานอายการได้พิจารณาทั้งสำนวนการสอบสวน
สำนวนสอบสวนเพิ่มเติมและคำร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหา
จนครบถ้วนและมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดรวมห้าคน
คือนายสุภาชัยศรีสุภาอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด
ผู้ต้องหาที่หนึ่งนางสรัญญามานหมัดอดีตรองผู้จัดการสหกรณ์
ผู้ต้องหาที่สามและนางทองพินกันล้อมอดีตรองประธานสหกร
ผู้ต้องหาที่สี่ฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
รวมถึงพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
และนางสาวสสิทรโชคประสิทธิ์ผู้ต้องหาที่สองและห้า
ติดตามตัวมาให้อายการดำเนินการตามขั้นตอน
ก่อนขาดอายุความ สิบห้า ปี
หลังอายการเลื่อนสั่งคดีมาถึงห้าครั้ง
ขั้นตอนก็คือว่าต้องมีการจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
เสร็จแล้วก็นำตัวมาสอบสวนคำให้การ

เป็นแค่มอบอำนาจเป็นแค่ทนายความผู้รับมอบอำนาจ

ได้มีการพินาแล้วเห็นว่าในชั้นนี้

ในคำให้การแล้วก็หลักฐานของผู้กล่าวหาเนี่ย
พยานหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องได้
เมื่อภารกิจสำคัญไปตกอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมือง
จับกุมพระธรรมชโย หากได้รับหนังสือจากอัยการอย่างเป็นทางการ แต่ต้องวางแนวทางเพื่อขอหมายค้น และเข้าจับกุมตัวพระธรรมชโย ส่งให้พนักงานอัยการตามขั้นตอน
หากในการจับกลุ่มมีเหล่าศิษยานุสิตขัดขวาง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แต่การเข้าจับกลุ่มต้องประสานกับตำรวจทหาร
เพื่อสนที่กำลังเข้าดำเนินการ
ซึ่งพลตำรวจเอกศีวรารังศิพามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการตรวจสอบทางการข่าวว่าพระธรรมชโย
ยังจำวัดอยู่ในวัดพระธรรมกาย
จังหวัดปฐุมธานีหรือไม่
ก็มันมันให้เวลามันไม่เกี่ยวให้เวลา
มันไม่มีการให้เวลาอยู่แล้วนะครับ
มันก็ต้องไปสืบสวนจับกลุ่มตามปกติ
แต่สืบพบหรือไม่พบยังไงก็ว่ากันไป
กระบวนการที่จะเข้าไปสู่การจับกลุ่มนี้สิครับท่าน
จะทำยังไงอะฮะ
พบก็จับสิฮะก็ไปสืบฮะ สืบสืบว่า

ถ้าอยู่นะฮะมีหลักฐานยืนยันว่าอยู่
ก็ไปขอหมายค้นก็เข้าไปจับกลุ่ม
พลตำรวจเอกศีวรายืนยันว่า
แต่ข้อมูลทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมและหวังผลได้
ต้องปรับแผนการดำเนินการให้รัดกลุ่มมากขึ้น
หากถูกขัดขวางจากคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่ละเว้น
ไม่ว่าการนำกำลังเข้าจับตัวพระธรรมชโยครั้งนี้
ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เชื่อว่าทุกฝ่ายไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย
และหวังให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีในกระบวนการยุติธรรม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน